ต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คืออยู่ดีเนี่ยก็มีข่าวมาบอก
พระเอกวัยรุ่นชื่อดังคนหนึ่งนะคะ

และที่สำคัญค่ะมากิ๊กกักกันกับพิธีกรบันเทิง
แจ๊กกะ ลีนแน่ เลย ไม่ใช่แต่ดิฉันถามละ อะบอกเลยมันมีข่าวลือ อะ อักษรย่อจอ จานหรือเปล่า เออ ค่ะ
พูดที่นี่เลยบอกว่าพิธีกรนายเอ็นฉันก็ไปถามเลยว่าใช่หรือเปล่า

แล้วก็น้องต่อบอกว่ายังไงเรื่องกับหวานใจเนี่ยยังรักกันดีอยู่
เดี๋ยวไปฟังน้องต่อเคลียร์หน่อยซิตกลงไปกิ๊กกับพิธีกรอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วความรักเป็นยังไงแต่เขาตอบสุภาพบรุษมากเลยนะ

ผู้หญิงจะมีแค่แบบคนที่เราร่วมงานด้วยแต่ว่ายังไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ที่ถึงขั้นแบบไปเที่ยวด้วยกันเลยไม่มีครับ
แฟนผมเขาดีอยู่แล้วเขาดีกับผมมาตลอดผมไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันไม่ดีอะเข้าใจป่ะคือคือถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่มันไม่ดีอะเฮ้ยงั้นผม ผมขอไม่เอามันเข้ามาดีกว่ามั้ง
เราข้ามเรื่องนี้ไม่ได้ว่าเรื่องนี้มันเรื่องเซ็นสิทีฟ
คือสุดท้ายแล้วเขาคือผู้หญิงคนหนึ่งคือผมไม่สามารถบอกได้ว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่มีสิทธิ์รู้สึกเขามีสิทธิ์รู้สึกได้แต่เราในฐานะผู้ชายที่เราดูแลเขาอยู่อะเอ้ยเราเราก็ต้องชัดพอมั้ง
ถึงผมจะไม่ได้เป็นคนที่ดีร้อยเปอร์เซ็
แต่ผมมั่นใจว่าความรักที่ผมให้เขามันมันจริงเออมันจริง โอ้ เดี๋ยวนะ ขอเมาท์นิดนึง แก๊งนายบายนายนี่มันยังไงกันเนาะ
ต้าเหนิง บนเวทีคอนเสิร์ตนี่มาต่อธนภพก็ปกป้องแฟนเต็มที่เลยนะคะ บอกว่าถ้า เกิดมีข่าวมีคราวแบบนี้ก็เป็นปกติที่ฝ่ายหญิงเนี่ยอาจจะต้องรู้สึกอะไรบ้างกับข่าว่ คราวนะคะแต่ใน ฐานะที่เขาเนี่ย เป็นคนที่ต้องปกป้องดูแลเพราะฉะนั้น ความรักของเขา อืมค่ะโอ้ โ ห ค่ะใชอืม ค่ะ อืม
มันจริง ถ้าดิฉันเป็นแฟนต่อตอนนี้ดิฉันติดปีกแล้วนะคะ บินแล้วฉันจะบอกว่า
ตอนนี้เขาก็เป็นนางฟ้าอยู่นะ ฉันสวยมากแฟนฉันรักฉันมาก